ต้นปีแบบนี้งานบุญก็ต้องมางานสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องมีเหมือนกันคุณผู้ ชมอืม
เดี๋ยวตามพ่อกระรอกน้อยนะคะคุณอ๊อฟสุพนัทเนี่ย
ไปไหว้ขอพรแบบเซ็ตใหญ่ไฟกระพริบเลย
ที่สำคัญเนี่ยเขามีเรื่องตัวเลขด้วยนะ
นักเสี่ยงโชคจ๋าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามามาอยู่ตรงหน้าจอกัน
ไปกันที่จังหวัดชัยนาธค่ะคุณอ๊อฟสุพนัทเนี่ย
เดินทางไปที่แลนด์มาร์คห้วยกรด

คือมาที่เดียวเนี่ยคุณผู้ชมจะได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลากหลายเลย
ธรรมดาที่ไหนนะคะท้าเวสวรรณที่นี่เขาก็มีเหมือนกัน
หรือว่าจะขอเลขเด็ดจากพญานาค

เขาถือว่าที่นี่ที่เดียวจบครบที่นี่เลย
ไปฟังนักร้องหนุ่มสายมูเขาขอพรจากองค์พญานาคกันนิดนึงก็แล้วกัน
เสียงดังฟังชัดอันนี้เป็นเคล็ดลับนะ
อยากได้อะไรต้องขอให้มันชัดขอให้มันตรง
หนุ่มอ๊อฟเนี่ยขอไม่มากเท่าไหร่

โอ้โหกี่ใบได้บอกหรือเปล่า?

ขอให้ลูกสมหวังดั่งตั้งใจ

จงเป็นของข้าพเจ้าในบัตรดล

จงเป็นของข้าพเจ้าในบัตรดล
ที่ลูกหวังตั้งใจขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งโดยบัตรดน

บอกด้วยแล้วขอด้วยว่าซื้อกี่ใบให้ถูกทั้งหมด

สิ่งที่นักเสี่ยงโชครอคอยก็มาถึงไป

ไม่ต้องอะไรเลยเดี๋ยวบอกให้
ชาวบ้านที่ตามส่องเชียร์ให้อ๊อฟเนี่ยพูดตัวเลข
ออฟบอกว่าพูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้

ดูกันเอาเองแล้วกันเดี๋ยวมันเคลื่อน
บอกสายมูต้องมาที่นี่นะคะได้มาสัมผัสธรรมชาติ

กันอีกครั้งเผื่อใครจะไปนะคุณผู้ชมนะ
แต่นิดนึงขอพรคุณเห็นบันไดวนไหม
ชั้นคุณเดินวนขึ้นไปวนขึ้นไป
ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขอข้างล่างแล้วกันเพื่อความปลอดภัยเนาะ

ใครรวยรู้ไหมงานนี้ โรงงานทูบไง ทุกที่อะเออต้องจุด อะไรอะ ไปเที่ยวกันได้นะจ๊ะบรรยากาศ
รักทีเดียว ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบัน
เทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง